เขาบอกว่าเขาเห็นเหตุการณ์แล้วเขาก็เป็นพยานให้ข้อมูลกับตำรวจเขาบอกว่า
ตัวพ่อที่ก่อเหตุฆ่าลูกชายเนี่ยนะเห็นภรรยาลูกให้นมลูกแล้วเกิดอารมณ์ทางเพศ
แล้วไปขอมีเพศสัมพันธ์กับภรรยาลูกชาย
ก็รวบตัวพ่อได้แล้วนะคะตัวพ่อก็รับสารภาพว่าฆ่าลูกชายจริง

ความสัมพันธ์ที่รู้และรู้ขึ้นความจัดการแรงมากขึ้นว่างเพศ

จากจุดเกิดเหตุไปยี่สิบเมตรนะคะ

ทิ้งไว้เนี่ยตั้งแต่สามสิบเมษายนนะคะ

รุ่งเช้าก็คือหนึ่งพฤษภาคมถึงจะฝังกลบลูกชายเอาไว้
ในพื้นที่ช่วงสามสี่วันที่ผ่านมาฝนตกค่ะ
ดินซุดหน้าดินถูกชะล้าง
ชาวบ้านที่เดินหาของป่าเดินผ่านตรงนั้นเห็นว่าเอ๊ะมันแปลก
มีอะไรผิดปกติมีกระสอบโผล่ขึ้นมาจากดิน
ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านไปขุดดูก็เลยรู้ว่ามีศพอยู่ตรงนั้นเนี่ย

เมื่อวานนี้ก็เลยจับตัวผู้ก่อเหตุก็คือพ่อแท้ได้

บอกว่าตอนนี้มีคนมาถามเรื่องนี้เยอะมากเลย

ที่พ่อฆ่าลูกเพราะแย่งเมียลูกอะ
คือเพื่อนบ้านบอกว่าจริงแล้วพ่อลูกคู่นี้ก็เป็นคนดีนะคะ
ทุกคนพูดจาดีขยันทำงาน

ที่แบบโอ้โหพ่อแท้ฆ่าค่ะ
แล้วก็ไม่รู้ว่าทรมานขนาดไหน
ด้านนายจำนงเพื่อนข้างห้องก็บอกว่าช่วงหลังมานี้
นายอรุณกลับไปจังหวัดพัทธลุง
เมื่อสัปดาห์ก่อนโทรศัพท์มาหาบอกว่าฝากดูแลนกให้หน่อยนะสามตัว
มีนกเขานกกวักนกเป็ดน้ำ
ตอนนั้นก็ไม่ได้ดูมีพิรุธอะไรเลยค่ะ
ได้ตัวรับมามาบอกว่าดูเลยนกกัน เขายังไม่มา เขาก็ไปบ้านเดิมบัดลุง ใช่ เขาบอกใช่ไหมคะ
ก็พูดคุยกับธรรมดาปกติ
ไม่ใน ปีรุดเลยผมก็ไม่สนใจเลยเดี๋ยวถาม
ก็โทรมา ตามน้อง
คือมีชาวบ้านที่เขาเป็นพยานเขาให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราแบบนี้นะคะ

เขาบอกว่าตัวนายอรุณไปมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับลูกสะพ้าย
ก็คือคนนี้นะคะครับเพราะเห็นลูกสะพ้ายกำลังให้นมลูก
แล้วเกิดอารมณ์เนี่ยค่ะอืมโอ้โห ด้านนายประสิทธิ์
พ่อเลี้ยงของผู้เสียชีวิตบอกว่าตัวเองก็เลี้ยงดู
ผู้เสียชีวิตมาตั้งแต่เด็กจนสิบหกรักเหมือนลูกแท้
สี่ห้าวันก่อนพบศพตอนนอนอยู่นะรู้สึกแปลกๆเหมือนกันรู้สึกร้อนกระสับกระส่ายเหมือนมีอะไรมากวนใจจนมีคนไปเจอศพอะค่ะแล้วก็มาแจ้งกับครอบครัวให้ไปดูศพอะค่ะ เนี่ยค่ะ
พ่อเองก็ขับรถกระบะไปญาติฝั่งผู้ก่อเหตุก็นั่งกระบะไปด้วย
เหมือนกับเหยียบคันเร่งเท่าไหร่ล้อก็ไม่หมุน
ก็เลยแอบนึกในใจบอกลูกเลี้ยงว่าพ่อกำลังจะไปหานะ
พ่อกำลังไปนี่นะคะพอพูดแบบนี้รถก็ออกตัวได้เลยอะ
คาดว่าลูกเลี้ยงคงไม่อยากให้ญาติฝั่งพ่อนั่งรถไปด้วยค่ะ
รถมันไม่วิ่งเลยนะมันออกตัวไม่ได้นะ
ทั้งที่รถมีไม่มีปัญหาอะไรนะเครื่องติด
ใส่เกียร์ได้ แล้วก็แต่ล้อมันไม่หมุน
ยืมรถเขาคนอื่นก็ไม่ได้อีกก็ให้ให้ให้
ญาติฝ่ายพ่อมันลงจากรถ ลงจากรถไปสองคน
อืมแล้วทีนี้พ่อก็ไปเพราะทั้งวันเมื่อวานไม่มี
อุปสรรคอะไรเลยทีนี้รถคันเดิมนั่นแหละ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาในอรุณผู้ก่อเหตุข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และปิดบังซ่อนเร้นอำพรางศพนะคะ แล้วจากการตรวจสอบประวัติ ครับ
พบว่าเคยถูกจับมาแล้วตั้งสองครั้งนะคะทั้งคดียาเสพติดและคดีพยายามฆ่า
พรุ่งนี้จะส่งตัวไปฝากขังที่ศาลสงขลาค่ะ อืม